พูดถึงเรื่องของหน้ากากอนามัยค่ะคุณผู้ชมนอกจากสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์
คือณตอนนี้ค่ะมันเป็นที่ต้องการของตลาดมาก
ผู้ที่นำเข้ามาเนี่ยจะต้องเสียภาษีให้ถูกต้องด้วยนะคะ

โดยนายชัยยุทธ์คำคุณที่ปรึกษาด้านพัฒนาระบบควบคุมทางศุลกากร
ในฐานะโฆษกรมศุลกากรก็เปิดเผยนะคะ
แม้จะยังมีรายงานกักจับสินค้าหน้ากากอนามัย

แต่ว่าทางกรมศุลกากรก็จำเป็นจะต้องจับตาสินค้าประเภทนี้
ถ้าเกิดว่าพบว่ามีการนำเข้ามาเพื่อใช้เองในปริมาณไม่มาก
อันนี้เจ้าหน้าที่ก็เออไม่เป็นไร

แต่ถ้าเกิดว่ามีการไปตรวจสอบว่าโอ้โห
นำเข้ามาเป็นร้อยชิ้นเป็นพันชิ้น

แสดงถึงพฤติกรรมว่ามีการนำเข้ามาเพื่อประโยชน์ในเชิงพาณิชย์

ตามกฎหมายก็จะต้องมีการเรียกเก็บภาษี
ตามระเบียบที่กำหนดเอาไว้ด้วยนะคะ
โดยโฆษกรมศุลกากรก็บอกว่า
ถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบแล้วพบว่ามีการนำหน้ากากอนามัยเข้ามามาก
อย่างเช่นนำมาใส่มาเต็มกระเป๋าเลย
แบบนี้จะต้องไปตรวจสอบว่าเขาเปิดเป็นเว็บไซต์รับพรีออเดอร์ไหม

ถ้าเกิดว่าพบว่าเป็นการนำเข้าเชิงพาณิชย์
ถ้าเอามาขายจะต้องเรียกเก็บภาษีให้ถูกต้อง
ตามพิกัดภาษีศุลกากร

การนำเข้าสินค้าที่ซื้อเข้ามา
แล้วมีมูลค่าเกินสองหมื่นบาท
ถึงแม้ว่าจะเป็นของแค่ชิ้นเดียวก็ตาม
แต่ว่าวอลุ่มหรือว่าปริมาณมันเยอะ

ผู้โดยสารจะต้องสำแดงสินค้าต่อเจ้าหน้าที่
บริเวณช่องมีสิ่งของต้องสำแดง

เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการ
ให้ผู้โดยสารได้ชำระภาษีศุลกากร

พิกัดอัตราที่ได้กำหนดเอาไว้
ซึ่งเบื้องต้นก็คือจะต้องเสียภาษีศุลกากร

ของมูลค่าสินค้าที่ซื้อมา

แต่ถ้าเกิดว่านำสินค้าผ่านสนามบิน
แล้วมูลค่าไม่ได้เยอะค่ะคุณผู้ชม

เนี่ยอันนี้สามารถนำเข้ามาได้โดยไม่ต้องเสียภาษีศุลกากรนะคะ
มีข้อมูลเพิ่มเติมให้คุณผู้ชมนิดนึงนะคะ
คือเขาบอกว่าวิธีการใช้เนี่ยถ้าจะให้ถูกต้องจริง
จะต้องใส่ค่อนข้างแน่นนิดหนึ่ง

ข้างนอกมันเข้ามาบางทีตรงร่องจมูกไงคุณ
เขาก็เลยบอกว่ามันจะทำให้รู้สึกอึดอัดบ้างนิดหน่อย
เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ใส่เฉพาะช่วงที่มีกิจกรรมกลางแจ้ง

แต่ช่วงนี้บางคนอาจจะบอกว่าใส่ตอนวิ่งได้ไหม
ตอนวิ่งเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะหายใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นอาจจะไม่เหมาะ
ใช่เพราะว่าร่างกายก็ต้องการออกซิเจนต้องการอากาศ

หน้ากากธรรมดาตอนนี้ใช้ได้
แต่ว่าจะต้องเอาทิชชู่ประมาณ สองถึงสาม ชั้นเนี่ย
แล้วค่อยใส่แน่นเข้าไปอีกทีหนึ่ง
ที่เราซื้อกัน สิบ บาท สิบสอง บาทเนี่ยนะสีเขียวๆขาวๆเนี่ย

เบื้องต้นก่อนนะคะนี่คือข้อมูลที่เปิดเผยออกมานะคะจากกรมอนามัยค่ะ